ช่วงนี้มาตามความคืบหน้าคดีที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
จากกรณีที่พ่อเลี้ยงฆ่าลูกเลี้ยงที่กำลังท้องเจ็ดเดือน
การเอาค้อนทุบแล้วก็มีการกระทืบไปที่ท้อง
ทำให้เด็กในท้องเนี่ยตายด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้จับตัวได้นำตัวมาสอบปากคำ
ก็ตั้งใจว่าสายวันนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่สุดท้ายตำรวจต้องล้มเลิกการทำแผนนะคะ
เพราะว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
เดินทางมาถึงที่หน้าห้องขังมาพูดคุยกับผู้ต้องหา
แล้วก็มีการต่อว่ากันอย่างรุนแรงก็สามีของผู้ตายนะคะ
ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะมาพูดคุยใช่ไหมอยากจะถามด้วยตัวของเขาเอง

เสื้อขาวเนี่ยฮะสามีผู้ตายเขาก็คับแค้นใจอะใช่ไหม
เพราะว่าคือเขาก็อยากรู้ว่ามาทำเมียกับลูกเขาทำไม
เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่เจอหน้าผู้ต้องหาที่กำลังจะถูกนำตัวไปทำแผนนะครับ
มึงอยู่มึงข้าวบ้านกูมากี่ปีเอง เออพี่

ทุกอย่างมึงทำของเขา
มาใกล้ดิมึงมาใกล้ดิ ใกล้มามา มึงทำเหมือนมึงกล้ามึงฆ่าพี่กู
มึงทำ มึงไม่มีความกล้ามึงไม่ต้องขอโทษนะ
เอือกะติร้าย
ไม่ฟังคนเลย ตัวคน ยังไม่รู้เลย
เราก็ต้องขออนุญาตดูดเสียงเป็นบางช่วงนะครับ
แต่ว่าเป็นความคับแค้นใจของสามีแล้วก็ญาติของผู้ตายนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็คือถามแหละค่ะว่าทำทำไมทำได้ยังไงจิตใจทำด้วยอะไรนะคะ
ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามข่าวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าพ่อเลี้ยงคนนี้ไปมีปัญหากับแม่ก็คือกับภรรยา
นายภูมิใจเหลืองทองอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
อ่าทะเลาะกับเมียแล้วก็เมียหนีไปก็เลยไปใช้ค้อนทุบนะ
นางสาวนัญชยาจันทโมคา
ชื่อเล่นชื่อนุ่นที่เป็นลูกเลี้ยงเป็นลูกของภรรยาเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้มีคนไปพบที่ป่าละเมาะกินยาเบื่อหนู

แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำต่อเมื่อวานนี้

แต่อย่างที่บอกว่าพอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แล้ว
ตำรวจก็เลยตัดสินใจยกเลิกการทำแผนดีกว่า
เพราะดูแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์บานปลายที่ควบคุมได้ยากขึ้นนะคะ
โดยค่ะเบื้องต้นนายภูมิใจ
เล่าเหตุการณ์เบื้องต้นสารภาพกับตำรวจว่า
เรื่องราวที่ออกมาจากปากของนายภูมิใจผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาบอกว่าเย็นวันที่สิบเมษายนเนี่ยทะเลาะกับนางพิมวิมลภรรยาซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
นางพิมวิมลหนีออกจากบ้านไปต่างจังหวัด
นายภูมิใจก็พยายามโทรศัพท์ไปง้อหลายครั้งนะคะ
ง้อหลายครั้งไม่สำเร็จเลยตัดสินใจขู่ซะเลยบอกว่าถ้าไม่กลับมาจะฆ่าลูกสาว

เช้าวันที่สิบเอ็ดเมษายนค่ะ
ออกไปซื้อหมูปิ้งให้กับผู้ตายลูกเลี้ยงนี่แหละ
แล้วก็นายธนวัฒน์สามีของผู้ตาย
หลังจากที่สามีออกไปทำงาน
เขาเดินไปหยิบค้อนที่อยู่ในบ้าน
เดินไปเคาะประตูห้องผู้ตาย
ตั้งใจจะไปทำร้ายและฆ่าตามที่ขู่เอาไว้อะค่ะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องขอยืมเงินสองพันบาทใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าไอ้ขอยืมเงินสองพันบาทเนี่ย
เป็นอุบายที่เขาตั้งใจพูดเพื่อให้ลูกเลี้ยงเปิดประตูให้
เพื่อที่เขาจะได้เข้าไปฆ่าได้
ซึ่งนายภูมิใจยังบอกกับตำรวจว่า
ที่ต้องฆ่าเอาค้อนทุบจนเขาตายทั้งแม่ทั้งลูกในท้องเจ็ดเดือนเนี่ย
เพราะต้องการจะฆ่าในตอนนั้นจริง
กลัวว่าถ้าปล่อยเอาไว้แล้วตัวเองสงบสติอารมณ์อะไรลงเนี่ยจะฆ่าไม่ได้

ก็คือตั้งใจจะคือกลัวว่าถ้าทิ้งไปนานกว่านี้จะไม่ได้ฆ่าว่าอย่างนั้นเถอะ

เนี่ยค่ะก็เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทำอะไรยังไงบ้างนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกตั้งใจจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพอยู่แล้ว
แต่พอญาติญาติสามีของผู้ตายเนี่ยมาถึงโรงพักเลยก็ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะคะ
คงอาจจะเกิดเหตุการณ์บานปลายวุ่นวายได้ก็เลยยกเลิกซะเลยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปก่อน
ซึ่งคำรับสารภาพจะเป็นเหตุให้ลดโทษหรือเปล่านั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลล่ะค่ะ
แต่เบื้องต้นพยานหลักฐานที่รวบรวมได้นั้นเพียงพอต่อการสั่งฟ้องดำเนินคดีแล้ว
ส่วนมูลเหตุก็อย่างที่เรานำเสนอกันไปแล้วนะคะ
โกรธที่ภรรยาหรือว่าแม่ผู้ตายเนี่ยไม่รับสายง้อแล้วก็ไม่ยอมใจอ่อน
ก็เลยตัดสินใจฆ่าลูกเลี้ยงของตัวเอง
ซึ่งเป็นทนายคุ้มครองสิทธิในการดำเนินคดีของผู้ต้องหาที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าเขาขอรับโทษประหารชีวิต
และขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
หลังจากการแถลงข่าวสถานการณ์ก็คลี่คลายลงค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปจำลองเหตุการณ์ที่ชั้น๒
ของสนคณะยาวแทนนะคะเบื้องต้นทางผู้กำกับการสนคณะยาว
ก็อยากจะให้ญาติของผู้เสียชีวิตสบายใจว่า
เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามพยานหลักฐานและขั้นตอนกฎหมายทุกอย่าง
ซึ่งตามกฎหมายแล้วถ้าหากผู้ต้องหาจำนวนต่อพยานหลักฐาน
ก็เป็นดุลยพินิษฐ์ที่สารจะไม่ลดโทษให้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
พรุ่งนี้ตำรวจจะคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อสาร
และจะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
มีเสียงสามีของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่เขาให้สัมภาษณ์ในวันนี้เอาไว้ด้วยนะฮะ

แล้วเขาทำกับเมียกับลูกผมแบบนี้ได้ยังไงอะ
ไม่เลยไม่เลย ในวันนี้โทษสูงสุดที่ทางญาติต้องการให้
ไปทางเจ้าขอทางเจ้าที่เขาลงโทษให้เขาให้ถึงบ้า

แล้วมันชีวิตเขามัน

เขาไม่มีความรับผิดสารภาพอะไรเลย
ลูกเมียผมทั้งคนนะพี่ช่วยผมหน่อย

ผมอยากให้คดีของผมตรงเนี้ย ให้ทางเจ้าที่ที่พี่
ก็ในมุมของทางสามีของผู้เสียชีวิตก็คือต้องการให้ได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ซึ่งตามข้อหาที่ตำรวจแจ้งก็คือข้อหานี้อยู่แล้ว ค่ะ
ทางผู้ต้องหาเองก็บอกผ่านทนายที่เขาต้องมาดูแลคดีให้ตามสิทธิในการคุ้มครองของผู้ถูกดำเนินคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะนะ
ทนายความก็บอกว่าก็ผู้ต้องหาก็พร้อมรับโทษถึงประหารชีวิต อ่า ค่ะ
ส่วนวันนี้ก็นำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดมีนบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับผู้ต้องหานายนี้นะฮะ
ก็เป็นการจำลองทำแผนในพื้นที่ของสอนอนะฮะเพราะว่า เอาลงมาท่าทางจะไม่รอด
ไม่ถึงพื้นที่เกิดเหตุที่บ้านพักที่คลองสามวาแน่ ๆครับ ไม่น่าพ้นแค่ลูกกรงด้วยซ้ำ